เล็กบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมของทีมวอเล็กบอล
ทั้งทีมชายและทีมหญิงสำหรับโปรแกรมต่างในปีนี้
ซึ่งเดิมทีต้องรอให้จบการแข่งขันไทยแลนดลีกภายในเดือนเมษายน

แต่เนื่องจากการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าทำให้การแข่งขัน
ซึ่งทางสมาคมก็ได้ให้สิทธิ์กับสโมสรก่อนนะครับ
แล้วก็รอให้จบหลีกโดยสมบูรณ์ถึงจะทำตามแผนที่วางไว้

มอบหมายให้นักกีฬารักษาสภาพร่างกายให้พร้อมกับการขันอยู่แล้ว
ส่วนนักกีฬาทีมอื่นที่อยู่ในแผนการของหัวหน้าภูมิสอน
ก็จะตามเช็คความฟิตของนักกีฬาให้รักษาสภาพร่างกายด้วย
ที่จะจัดในเดือนกรกฎาคมได้แต่จากปัจจุบันเนี่ยหากยังจัดไม่ได้
แล้วรัฐบาลยังคงมาตรการในการควบคุมโรคโควิดสิบเก้าไว้
ยังไม่สามารถหาทางออกได้เนี่ยก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปอีก
แต่ยังไงซะโปรแกรมทีมชาติทั้งทีมชายและทีมหญิง
เขาจะเริ่มในเดือนสิงหาคมไง
หญิงแข่งวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ